คุณผู้ชมคะไปดูในโลกออนไลน์กันหน่อย
ก็ปรากฏว่ามีดราม่าของกินเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มาจากการที่กระทรวงวัฒนธรรมเขาทำโครงการขึ้นมา
แล้วก็เปิดเผยชื่อหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัด
แล้วแต่ละคนเนี่ยพอไปเห็นเมนูประจำจังหวัดของตัวเอง
ก็ตั้งคำถามว่าเขาคัดจากอะไร
เพราะว่าเมนูที่มีการหยิบยกขึ้นมา

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอาหารในจังหวัดตัวเอง

ธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
เขาจัดกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะคะ
แล้วก็เรียกว่ายกระดับสร้างมรดกทางวัฒนธรรมอัตลักษณ์ความเป็นไทย
เขาเรียกว่าเชิดชูรสชาติที่หายไป

แล้วก็กระตุ้นยกระดับอาหารไทยพื้นถิ่น

ก็จะเมนูมีเมนูที่แตกต่างกันออกไป

จังหวัดคุณผู้ชมเป็นเมนูอะไรนะคะ
ก็มีหลายเมนูเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน

เมนูประจำกรุงเทพก็คือข้าวตอกตั้ง
ขนมไทยโบราณใช้ข้าวตอกเป็นวัตถุดิบหลัก
หอมด้วยควันเทียน เออ เดี๋ยว มันหน้าตาเป็นยังไงก่อน
ไม่ได้นึกถึงเมนูนี้ เราอาจจะไม่ได้นึกถึง ส่วนนครศรีธรรมราชเขาก็จะนึกถึงเมนูขนมปะดาเขาเรียกขนมปะดา เนี่ยค่ะเป็น อ๋อ ครับ อืม

ของชาวไทยมุสลิมทางภาคใต้เขาบอก
เป็นประเด็นดราม่าที่คนในพื้นที่เนี่ยคือเขาเอาไปโพสต์กันในกลุ่มมีมีประมาณ
มีประมาณมีคนจำนวนนึงเลยแหละแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่า
ประมาณว่าลำปางไม่มีเมนูชูโรงที่ดีกว่ายำปลาแห้งแล้วหรือ
คนก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางคนเนี่ยเห็นด้วยก็บอกว่าเป็นเมนูสุขภาพกินแล้ว
อายุยืนเจ้าใส่ผักเยอะๆยิ่งลำเจ้า บางคนก็บอกว่าชื่อเหมือนจะดูกระจอก
แต่รสชาติต้องลองพิสูจน์ บางคนก็บอกว่ามันอร่อยอยู่นะ
แต่บางคนที่ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเทียบกับจังหวัดอื่นของลำปางดูธรรมดา
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าใคร เป็น คนกำหนด แล้วเอามติ จากใครไปตัดสินพอเฮา ปรุงจนได้รสชาติตี้ถูกปาก แล้วเนี่ยก็
ปิดแก๊ส ได้เลย เจ้า เดี๋ยวฉันดูดิฉันก็อยากกิน นะเนี่ย นะคะ ฮะหิว

คนเชียงใหม่เนี่ยเขาก็สงสัย เช่นกัน ว่าทำไม ตำจิ้น แห้งถึงได้รับเลือก ไพ่ของดวงนะเจ้า เอามาใส่ตัว เลย
ที่มีการประกาศผลการคัดเลือกแล้วก็ตั้งคำถามว่าใครเป็นคนเลือกเมนู
เราก็เลยไปคุยกับคุณวัลลบนามวงพรมค่ะรองประธานสภาวัฒนธรรมเชียงใหม่
บอกว่าตนเองนี่แหละเป็นหนึ่งในกรรมการที่คัดเลือกเมนูตำจิ้นแห้งนะคะ
ไม่ได้เป็นเมนูอันดับหนึ่งและไม่ได้เสนอเมนูเดียว
มีคนเสนอเมนูลาบดิบด้วยแต่กรรมการห่วงเรื่องสุขภาพ
หลายคนอาจจะไม่กินอาหารดิบและลาบอาจจะไม่ผ่าน
เพราะฉะนั้นก็เลยมาเป็นตำจิ้นแห้ง อาหารของเชียงใหม่ที่กำลังจะสูญหาย ครับ
คือบางคนก็อาจจะไม่คุ้นชินเพราะเขาอธิบายว่ามันเป็นเมนูที่ศูนย์กำลังจะสูญหาย
หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้จักเลยก็เลยเชิดชูขึ้นมานะคะ
หวังจะให้คนไทยได้รู้จักตำจิ้นแห้งเมนูโบราณของเชียงใหม่นะคะ
อย่างร้านครัวเพชรดอยงามนะคะก็มีเมนูตำจิ้นแห้งขายนะคะ
เขาบอกว่าคนรู้จักน้อยอยากให้มาลองชิมนะคะ
คือตำจิ้นแห้งก็คือเอาเนื้อวัวเนื้อหมูตากแห้งแล้วต้มให้เปื่อย
แล้วก็มาโขลกคลุกเคล้ากับผักสมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศนะคะ

โหเมนูเหนือหลายเมนูที่ไม่ไม่เคยลองนะครับ
อยากจะลองชิมดูเหมือนกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะอืม